กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

เรื่องของการลักลอบค้าประเวณีที่จังหวัดเชียงราย

ได้มีการแจ้งเบาะแสให้แก่เจ้าหน้าที่

บอกว่ามีร้านคาราโอเกะเนี่ย
ไม่ได้ขายเฉพาะเหล้า
ไม่ได้ขายเฉพาะเรื่องของเสียงเพลงคาราโอเกะเท่านั้น
แต่มีการลักลอบค้าประเวณีอยู่ด้วย
แล้วก็มีคนที่อายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ย
ถูกนำตัวมาค้าประเวณีอยู่ที่นี่นะครับ

กรมการปกครองร่วมกับตำรวจ
บุกเข้าตรวจค้นร้านสาวพานคาราโอเกะ

หลังได้รับการร้องเรียนจากทางด้าน
การแจ้งเบาะแสมาจากประชาชนเหมือนกัน
บอกว่าร้านคาราโอเกะแถวนี้มีการลักลอบ
ประเวณี และก็ส่งเสียงดัง ทางมูลนิธิรณสิทธิ์เองนะครับก็เลยลงพื้นที่เพื่ออะไรรู้ไหมคุณ สืบหาข้อเท็จจริง พบ สาม ร้านคาราโอเกะเนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมค้าประเวณี
ดัดแปลงห้องแถวเป็นโรงแรมให้บริการทางเพศสี่ห้อง
และความถี่ของผู้ใช้บริการทางเพศแต่ละรอบนะ
คือลูกค้าต้องยืนต่อคิวไปใช้บริการทางเพศกับผู้หญิง
โอ้โหคือไม่ได้หยุดพักอะ ใช่คือ
คือผู้หญิงที่ถูกหลอกมาทำงานไม่ได้หยุดพักเลย

ให้บริการทางเพศตลอดเลยนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นภายในร้าน
พบนายสุทัศน์เทศนามแสดงตัวเป็นเจ้าของร้าน

และยังพบพนักงานหญิงเป็นเยาวชนชาวพม่าสามราย
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีพูดภาษาไทยไม่ได้สองคน
สอบปากคำเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดทำหน้าที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ
และค้าประเวณีให้กับลูกค้าชายที่เข้ามาใช้บริการด้วย

จากเสิร์ฟแล้วยังต้องทำอะไรรู้ไหมฮะ
นั่งบริการลูกค้าลูกค้าสามารถกอดจูบรูปคลำได้อีก
แต่ถ้าลูกค้าจะใช้บริการทางเพศ
แม่เล้าจะคิดค่าบริการทางเพศ
ถ้าเป็นการบริการทางเพศชั่วคราวนะครั้งละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ส่วนผู้หญิงที่ถูกหลอกมาทำงานจะถูกหักเป็นค่าโรงแรม๑๐๐บาท

โดยจะถึงตัวคือรับเป็นค่าจ้างห้าร้อยบาท

แม่เล้าหรือเจ้าของร้านจะเก็บไว้

หากเป็นการซื้อบริการทางเพศแบบค้างคืน
คา สองพันห้าร้อย บาทคุณหักค่าแม่เล้าไปห้าร้อยบาท

พวกเธอก็เลยจำเป็นต้องอยู่ในสภาพ
ที่ต้องอดทนฝืนใจขายบริการทางเพศ
เช่นนั้นก็ไม่ได้รับเงินที่ทำไปก่อนหน้านี้
แล้วก็บอกว่าทนทุกข์ทรมานแบบนี้
นอกจากเสิร์ฟนอกจากค้าบริการแล้ว
ลูกค้าจะลวนลามยังไงก็ได้หมดเลยอีกนะฮะ

พบถุงยางอนามัยจำนวนมากน้ำยาหล่อลื่น
มุดบัญชีการให้บริการของหญิงสาว
และที่สำคัญยังพบสมุดที่เจ้าหน้าที่
ขออภัยที่เจ้าของร้านอ้างว่าเป็นบัญชีรายจ่าย

สวยจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งในพื้นที่และส่วนกลาง

เจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจค้นก็ต้องยึดไว้เป็นหลักฐาน
จะส่งต่อไปให้หน่วยงานปปชและปปท.

มีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือไม่

บอกว่าโอ้โหลายชื่อเป็น๑๐๑๐หน่วยเลยนะ

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหากับเจ้าของร้าน
คือร่วมกันตั้งสารบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันตั้งสถานบริการค้าประเวณี
แล้วก็มั่วสุมค้าประเวณีภายในร้าน
ส่วนเหยื่อค้าประเวณีเป็นเยาวชน

ก็จะส่งตัวไปให้สหวิทยาการ
ดำเนินการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ